คุณผู้ชมคะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ค่ะ

เขาบอกว่าเขาพาคุณย่าวัยเก้าสิบหกปีไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการปอดติดเชื้อ
อาการก็ดีขึ้นตามลำดับแต่ปรากฏว่ามีช่วงที่พยาบาลจะต้องมาทำกายภาพบำบัด
หลังกายภาพบำบัดไปคุณย่าขาหักผิดรูปอืมหลังจากขาหักเนี่ยคุณย่าเสียชีวิตเลยอะค่ะครับ
ในเฟซบุ๊กบอกว่าสิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะคุณย่าป่วยปอดติดเชื้อ
ก่อนหน้านี้พักฟื้นอยู่ที่บ้านเพิ่มสุข
ต่อมาศูนย์ดูแลผู้ป่วยเห็นอาการผิดปกติก็เลยส่งโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งแถวแถวนวมินทร์
ก็ไปพักสังเกตอาการอยู่ในห้องเจ็ดหนึ่งสาม สองวัน
ย้ายออกมาห้องเจ็ดหนึ่งห้าพอย้ายห้องคุณย่าอาการดีขึ้นคุยได้ตามปกติ
วันเสาร์ที่สิบแปดพฤษภาคมพยาบาลไปทำกายภาพบำบัดให้ค่ะ
แต่พอทำกายภาพบำบัดเสร็จที่ขาของคุณย่าผิดปกติคือมีลักษณะผิดรูป
ก็เลยให้คุณหมอไปเอ็กซาเรย์ปรากฏว่าขาขวาหักเลยอะค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้รักษาอาการให้นะอ้างว่าก็ต้องปล่อยไว้เฉย
เพราะว่าผู้ป่วยอายุมากแล้วญาติก็เลยสงสัยว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบจนเมื่อวานนี้สามทุ่มคุณย่าเสียชีวิตนะคะ
อืมหลานชายของคุณย่าเป็นคนโพสต์ค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยนะคะหลานชายชื่อว่านายจิรวัตรหัดสดิน
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปพูดคุยมานะคะ
จิรวัตรก็บอกว่า สิบเอ็ด พฤษภาคมย่าไปโรงพยาบาลเพราะปอดติดเชื้อ
วันที่สิบสามอาการดีขึ้นเรื่อยหมอก็เลยให้ย้ายไปอยู่ห้องผู้ป่วยรวม
โมงเช้าสิบแปดพฤษภาคมมีนักกายภาพบำบัดไปทำกายภาพให้ย่า
ตอนนั้นไม่มีญาติอยู่ค่ะแล้วก็ไม่มีใครแจ้งญาติด้วยค่ะ

สังเกตว่าขาขวามันผิดรูปมันบวมปูดแล้วก็พลิกตะแคงไม่ได้
ขาหักผิดรูปเลยนะคะหลังจากนั้นย่าก็บ่นตลอดว่าเจ็บ
แล้วขาก็บวมเรื่อยถามพยาบาลก็ไม่มีใครให้คำตอบอะไรได้
ก็บอกแค่ว่าก็ต้องปล่อยไว้อย่างนี้ผู้ป่วยแก่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
จนเมื่อวานคุณย่าบ่นบ่นเป็นภาษาใต้อะนะบอกว่าพยาบาลมันทำหยาบๆก็หมายถึงว่าพยาบาลทำแรงทำเจ็บอะไรแบบนี้ค่ะ อืม
ช่วงค่ำเมื่อวานคุณย่าเสียชีวิตเลยค่ะซึ่งหลานชายบอกว่ามันแปลกมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณย่าก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ
คือแล้วก็วันที่สิบแปดมีนักกายภาพบำบัดเข้ามา ทำกายภาพบำบัด
ในเวลาประมาณเก้าโมงครับ กายภาพบำบัดเรียบร้อย หลังไอ้
ตอนกายภาพบำบัดไม่มีไม่มีไม่มีญาติอยู่นะครับ
ญาติมาอีกทีหนึ่งทางคุณพ่อมาอีกทีหนึ่งตอนเย็น
เปลี่ยนแพมเพิร์ตให้คุณย่าตอนตอนช่วงเย็นครับ เริ่มสังเกตอาการ
พลิกตัวแล้วขาข้างขวาไม่ไม่ตามไม่ตามไป
ก็เลยสังเกตว่าขาคุณย่าเนี่ยอาจจะหักเลยตามพยาบาล มามาดู
มาดูอาการทางพยาบาลได้บอกกับคุณพ่อว่า
ขาข้างเนี้ย ไม่ไม่ได้หักนะปกติ แล้วมีพยาบาลก็เข้ามา
บอกว่าสาเหตุที่ขาหักเนี่ยไม่ได้เกิดจาก
ไม่ได้ไม่น่าจะหักที่โรงพยาบาลน่าจะหักมาจากที่บ้าน
ซึ่งก่อนหน้านี้พามาก็ปกติไม่มีอะไร ทางคุณย่าเนี่ย
แก่แล้ว ทำอะไรไม่ได้ก็คือต้องปล่อยไว้แบบนี้
ซึ่งคุณย่าผมนอนอย่างนั้นคือไม่ได้รับการรักษาอะไรเลย
คือนอนเจ็บเขาก็ร้องจนอาการซุดลงเรื่อย
สุดลงเรื่อย เนี่ยค่ะตัวหลานชาย
ตัวนายเจรวัตรบอกว่าที่ออกมาร้องสื่อไม่ได้หวังเรื่องเงินค่าชดเชยอะไร
แต่อยากจะได้รับความเป็นธรรมอยากให้เป็นอุทาหรณ์กับสังคม
และอยากรู้ความจริงว่าคุณย่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ไม่ได้เรียกร้องความช่วยเหลือแล้วก็ไม่ได้จิตใจเอาความ ใดทั้งสิ้น
แต่เพียงแค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ แต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์
เพื่อที่บางทีอยากให้การรักษาใส่ใจคนไข้นิดนึง
วันนี้ช่วงไปรับศพคุณย่านะคะนายจิรวัตรหลานชายบอกว่า
ก็มีฝ่ายบริหารของทางโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลนี้
หัวหน้าพยาบาลชั้นเจ็ดและหัวหน้านักกายภาพบำบัดไปแสดงความเสียใจ
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ยังไม่บอกถึงสาเหตุการเสียชีวิตของคุณย่านะคะ
แล้วก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบอะไรเลย
ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดนวลจันทร์ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ